ทุเรียนจ้าทุเรียนจำได้ไหมที่มีโปรโมชั่นที่ที่ฉันอยากไป
ชอบไงคุณอยากไปกินทุเรียนเขาแรก
ถ้าเกิดกินหมดได้เงินกลับบ้านห้าพัน

คือเขาวางโปรโมชั่นไว้บอกนะคะว่ากินทุเรียนสี่กิโลกรัมหมดภายในสามชั่วโมงเนี่ยนะ
ไม่ต้องจ่ายเงินแถมให้อีกห้าพันบาทด้วย
หลายคนไปก็แหมสู้ไม่ไหวอะค่ะสี่กิโล
ก็ต้องจ่ายไปตามราคาที่ทานไป
แต่ทีนี้มันมีดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เป็นร้านทุเรียนที่อยู่ในตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

คือถ้ากินไม่หมดเนี่ยจ่ายเงินตามที่กินไปแล้วปรับเพิ่ม หนึ่งพัน บาทด้วย
ก็มีคนไปท้าไปลองกันนะคะ
นี่อันนี้อันนี้คือโปรโมชั่นนะ

กระแสดราม่าเกิดขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะ
โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพด้วยนะบอกว่า
ให้ผู้หญิงที่เป็นลูกจ้างอ้างว่าเป็นเจ้าของร้าน

แต่จริงเป็นแค่ลูกจ้างมาปอกทุเรียน

ทีนี้ปรากฏว่านี่เลยคุณผู้ชม
บอกว่ามีข่าวว่าผู้หญิงที่พลาดไปหลงกินทุเรียนโปรโมชั่น

สุดท้ายไม่มีเงินจ่ายต้องเอาตัวเข้าแลก

คือลงมาแบบนี้เลยอะค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นดราม่ายิ่งใหญ่เลยนะคะ
เขาบอกใครอยากเอาผิดกับพ่อค้าทุเรียนลายนี้

หลายคนก็สงสัยนะว่าพ่อค้าหน้าตาเป็นยังไง
ยืนขายทีไรคลุมหน้าคลุมตาตลอดเลยค่ะเนี่ย

แถมเคยเห็นโพสต์ว่าโกงสองพันถ้าอยากได้คืนให้ไปฟ้อง
เอาเอ๊ะมันแปลกนะ

ทีนี้เฟซบุ๊คสถานีตำรวจภูทรบ่อวินอำเภอศรีราชาโพสต์ข้อความเลยค่ะ
ระบุบอกว่า สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพบวิน

สำหรับที่มีผู้ขายทุเรียนจัดโปรโมชั่นเนี่ย
ทีนี้ตำรวจเขาไปก็ได้เจอกับนางสาวสมคิดที่เป็นลูกจ้างที่แผง
ก็มีการประชาสัมพันธ์ให้หยุดโปรโมชั่นนี้ซะ
และกำชับให้ขายตามปกติ
ทีนี้เพจเดิมนี่แหละเพจตำรวจนี่แหละ
เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพ่อค้าทุเรียนรายนี้ด้วยว่า

พ่อค้าคนนี้ถูกดำเนินคดีในพื้นที่สพกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

นำเข้าเข้าสารโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยทราบว่าเป็นข้าวสารที่ถูกนำมาสวมสิทธิ์ในโครงการรับจำนำข้าว
ของโรงสีย้อมข้าวไทยที่ข้าวกัมพูชาราคาถูก
ส่วนเมื่อวานี้พบว่าร้านขายทุเรียนดังกล่าว

เบื้องต้นจะประชาสัมพันธ์ให้ผู้เสียหายมาพูดคุย
และถ้าหากพบว่ามีการกระทำความผิดจริง

และจะได้รวบรวมพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ
คนเคยทำอะไรไว้นะบางทียิ่งดังมากมันก็ยิ่งถูกขุดคุยมากอะนะ
ถ้าเกิดว่าทำถูกต้องก็ไม่มีใครเข้าไปเอาผิดเอาความอะไรได้ ใช่